ตลอดตลาดมาแล้วจ้าแวะมาแถวตลาดกันหน่อยมาอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันนะคะมีราคาปรับเปลี่ยนด้วยจ้าไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะหมูเนื้อแดงวันนี้
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะปรับขึ้นมาแล้วนะส่วนสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผักกันหน่อยผักกาดขาว ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ผักชีไทย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และพริกจินดาแดง สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ